มค่ะเดี๋ยวมาต่อกันที่เรื่องนี้บ้างดีกว่า
เคยไหมทั้งสองท่าน เสียของรักของหัวไปของหวงไปจนน้ำตาเนี่ยมันไหลพราก ค่ะ เคยตอนเด็กๆอะ ปวดใจนะแบบที่เราไม่อยากจะปล่อยไปแต่เออต้องจำใจปล่อยไปมีเหมือนกัน นะ
มีเหมือนกันเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นแล้วค่ะกับคุณน้ำระพีพัฒน์คุณผู้ชมค่ะ
คือก่อนหน้านี้คุณน้ำเนี่ยเขาก็ได้ประกาศเอาไว้นะว่าเออ

ถ้าใครมีเงินถึงสองล้านนะอ้าว

แล้วปรากฏว่ามีคนขายจริง
มีคนจะซื้อจริงคุณผู้ชมค่ะ
ก็เลยนี่เลยน้ำตาตกในไปเลยคุณผู้ชม
คือเจ้าเพลินต้องเล่าให้ฟังว่าทำไมราคาแพง

จนน้ำตาตกเนี่ยมันเป็นยังไงค่ะ

ดูแลลูกชายผมให้ดีด้วย

ธุรกิจกำไรผมไม่เคยคิดเรื่องนั้นเลยนะ

โอ้โหคุณ
เชื่อไหมดิฉันตอนเช้าเห็นคลิปนี้

เพราะดูดิแบบร้องไห้จนแบบว่า

แต่หัวอกคนเลี้ยงเขาผูกพันจริงนะคะ

ไปรอก่อนไปรอส่งมอบให้กับเจ้าของ

กำลังจะไปให้คนอื่นแล้วเนี่ยนะก็เลยร้องไห้

ดูจริงนะคะพอเห็นหน้าเจ้าเพลินในคอกเท่านั้นแหละ

ไลฟ์สะอื้นไปอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นเลย
คือน้องเพลินเนี่ยเล่าก่อนนิดนึงเป็นลูกควายที่

ตอนนี้ก็อายุประมาณเจ็ดแปดเดือนแล้ว
เกิดจากคุณแม่ควายเผือกนะคะ

ก็ดูทรงดิดีขนาดนี้
แล้วก็เคยตั้งราคาไว้เล่นแล้วก็พูดไว้แล้วเนาะ
เพลินเนี่ยถ้าขายนะจะขายสองล้านนะตั้งราคาสูงไปเลย

ด้วยความว่าเวลาคนเห็นไลฟ์สไตล์ชีวิตคุณน้ำคนเลยไปขอซื้อเขาบ่อย
คุณน้ำก็เลยตั้งไปงั้นตั้งแต่ว่าไม่มีใครซื้อหรอก
ตัวละสองล้านนะควายไทยนะเออปรากฏมีคนติดต่อขอซื้อจริง
คุณน้ำบอกโอ้โหสัจจะก็คือสัจจะคุณน้ำพูดดีเหมือนกันนะเขาอยากเป็น

พูดไว้แล้วเนี่ยนะก็ต้องทำพูดออกไปแล้วว่าจะขายก็ต้องขาย
ขายไปทั้งน้ำตาเลยค่ะเพราะคุณน้ำเนี่ยบอกเลยว่าเลี้ยงมาเนี่ย
รักเหมือนลูกจริงที่เขามาเลี้ยงควายเนี่ยเขาไม่ได้เล่นนะ
เขามีการศึกษานะดิฉันดูคลิปเขาเขามีการคิดเลยนะพัฒนาสายพันธุ์
อยากจะให้ควายไทยเนี่ยนะมันสวยแล้วก็มันเป็นพันธุ์ที่ดีนะคะ
เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์แบบนี้นี่แหละเสียของรักไป

ค่ะคือคุณพี่เสื้อส้มเนี่ยชื่อหมอโต้งนะคะ
ก็อยู่สุรินทร์บ้านเดียวกับดิฉันนี่แหละค่ะ
ไม่ได้เอาไปทำจุ๊เจ๊ะนะคะคุณเอาไปเป็นพ่อพันธุ์จริง
แล้วก็คุณน้ำเขาก็ฝากด้วยว่าแบบเออขอให้รักเจ้าเพลินเนี่ยเหมือนที่เขารักแล้วกันนะ
นะคะเอ็นดูมากเนาะคนรักอะนะผูกพันแหละ
ใช่ค่ะในอนาคตอาจจะไปแวะเยี่ยมหาเจ้าเพลินกันก็ได้นะคุณผู้ชม